เรื่องราวของสมาคมสีรุ้ง

ถ้าพูดถึงสีรุ้งคุณผู้ชมต้องนึกถึงกลุ่มสาวประเภทสองใช่ไหมคะ

กลุ่มคนนี้นะคะเขาเรียกว่ามีความสามารถมีทักษะทำอะไรได้หลายอย่าง
ล่าสุดนี่คุณเขามีการประกวดค่ะ
โชว์ความสามารถกันเรียกว่างัดกันมาเต็มที่
ต้องบอกเลยว่าสายสีรุ้งแดนสะบัดสนั่นปฐุมธานี
แล้วก็ระบุลงไปเลยนะว่าที่ลำลูกกาคุณ
ไปกันดูไปดูกันดีกว่านะคะว่าเขาจะแดนสะบัดกันแค่ไหนนะคะ
แม่พึ่งหรือเปล่า ดิฉันเป็นสาวให้
โอ้โหทั้งนักร้องนำทั้งแดนเซอร์ลีลามาเต็มนะจ๊ะ
นี่แค่ทีมแรกวงแรกเท่านั้น
ก็เห็นว่าสนุกสนานมากมายแล้วค่ะ
มีประชาชนให้ความสนใจมาร่วมชม

เห็นไหมหนูน้อยก็มารู้สึกว่าข้างล่างก็
หนึ่งในผู้เข้าร่วมประกวดเป็นนักศึกษาชั้นปี

บอกกับทีมข่าวเราบอกว่าตื่นเต้นมากเลย
เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่มาแสดงบนเวทีนะคะ
และเหตุผลที่มาคุณเขาบอกว่าอยากจะรณรงค์ไม่ให้มีการเหยียดเพศ
เพราะคนในสังคมควรรักกันแล้วก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะ

รณรงค์เรื่องการเหยียดเพศเหยียดสีผิวคือเหยียดทุกอย่างค่ะเราแบบอย่าอย่าเหยียดเพศเลย
ว่าเขาจะเป็นกระเทยเป็นเกย์หรือว่าเป็นเพศที่สามอะไรก็ตาม หรือว่าเป็นผู้หญิงก็ตามผู้ชายก็ตาม
เรารักกันไว้ค่ะเรารักกันไว้ดีกว่าแล้วก็ไม่ต้อง
กียรติกัน แล้วก็ รักกันเป็นสังคมที่ดีแล้วก็มี

เห็นเขาเต้นแล้วก็จะแบบอยากบ้าง

ไม่ผิดเป็นน้องใบตองอะดีแล้ว

อย่าเป็นอะไรไปมากกว่านี้เลยค่ะน้องใบตองค่ะ

น้องใบตองคุณชนะเจ้าหน้าที่ศูนย์การเรียนรู้สมาคมฟ้าสีรุ้งแห่งประเทศไทยเนี่ยบอกด้วยนะว่า
เรียกว่ามีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนนะคะ
แล้วก็ถูกอกถูกใจสาวประเภทสองล่ะ
การประกวดคาบาเร่โชว์ครั้งนี้เขามีทั้งแบบเดี่ยวนะคุณ

ซึ่งผู้ชนะเลิศและรองชนะเลิศจะได้รับถ้วยรางวัลและเงินสด
ตั้งแต่ สามพัน บาทจนถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ

เพราะว่าเพิ่งจัดผ่านพ้นไป สิบสาม สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมาที่ศูนย์การค้าในอำเภอลำลูกกาปทุมธานีนี่เอง
บรรยากาศนี้คึกคักเขาบอกว่าเต้นกันห้างแทบแตกเลย
จริงแล้วเวทีนี้เกือบจะพังแล้วนะคะ
ถูกค่ะเพราะแต่ละคนนี้จัดเต็มมาก
แต่ละคนทั้งลีลาทั้งอุปกรณ์แล้วดูถ้วยรางวัลเขาซะก่อน

แล้วส่วนคนนี้ล่ะโอ้โหนี่ท่าทางจะแบบมา
มากเลยอะแต่ละคนโอ้โหยอม
นี่ยอมดิฉันยอมวันหนึ่งแล้วกัน